คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องเกี่ยวกับเกม
คือมันมีงานไทยแลนด์เกมโชว์สองพันยี่สิบสามนะครับ
แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยทางคุณอุ้งอิ๊งแพทองทานชินวัฒ
ซึ่งเป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์
แล้วก็ได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับเกมนะฮะ
ก็น่าสนใจหลายประเด็นโดยทางคุณแพทองทานนะครับ
ไปเปิดงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสาม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ได้บอกกับนักข่าวบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนะครับ
ไปทางดูซีรีส์แต่ว่าไม่ได้ศึกษาจริงจัง
ก็เลยรู้ว่าโอ้โหอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงมากนะ นะครับ อืม
เห็นได้จากเกาหลีใต้ก็คือสร้างรายได้จากเกมสูงกว่าภาพยนตร์กับซีรีส์นะฮะ
นี่เป็นข้อมูลที่เพิ่งทราบเหมือนกันนะ
ได้พูดคุยขอคำแนะนำในเบื้องต้นจากทูตของเกาหลีใต้และผู้เกี่ยวข้องครับ
ในการนำมาปรับใช้มั่นใจในศักยภาพของคนไทยนะครับ
เมื่อได้รับการผลักดันจากรัฐบาล และก็เอกชนเนี่ยก็เชื่อว่าต้องไปได้ไกลแน่นอนฮะ เกมเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่จะสามารถนำมูลค่าเข้ามา
ประเทศได้อย่างมากมาย อย่างเกาหลีใต้เนี่ยเขามีอุตสาหกรรมของเกมเนี่ยมีรายได้มูลค่ามากกว่าอุตสาหกรรมหนังซีรีส์และเพลงรวมกันอีก อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่อิงอิงรู้สึกเซอร์ไพรส์นะคะ
แล้วก็คิดว่าถ้าของเราเนี่ยคนมีศักยภาพอยู่แล้ว
ถ้าได้รับการผลักดันทั้งจากภาครัฐบาลและเอกชนร่วมกันเนี่ย
ต้องไปได้ไกลแน่ๆค่ะเชื่อในศักยภาพของคนไทยค่ะ
เนี่ยครับนอกจากเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
ผู้สื่อข่าวถามอันนี้ก็ร้อนเหมือนกันก็คือเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ
คุณแพทองธารก็บอกว่าก่อนจะนำเสนอโครงการเนี่ย
ได้มีการศึกษามาพอสมควรนะครับแต่ว่าพอถึงขั้นตอนปฏิบัตินั้น
มันมีปัจจัยอื่นที่รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีเองก็กำลังหาคำตอบ
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะขอให้ประชาชนนั้นอดใจรอนะครับ
เราก็ต้องทำให้มันมั่นคงก่อนนะคะว่า จริงแล้วพอเราเสนอนโยบาย
เราศึกษามามามากพอสมควรเลยนะคะแต่แน่นอนว่ากำลังจะปฏิบัติเนี่ย
มันจะต้องมีปัจจัยอื่นมากมายที่อิงคิดว่าทางรัฐบาลทางท่านนายกเนี่ย
กำลังหาคำตอบเพื่อจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนแน่นอน
เพราะฉะนั้นก็อดใจรอกันหน่อยนะคะ
อันนี้เป็นความเห็นของคุณจตุพรคุณจตุพรพรหมพันธ์นั้นนะครับ
ได้บอกว่าเนี่ยฮะพรรคเพื่อไทยและทางนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย
กำลังออกลวดลายนะครับยื้อเวลาให้โครงการแจกเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับ
คาดว่าคือที่ยื้อเนี่ยเพราะกลัวโดนตรวจสอบเอาผิดคดีอาญา
และต้องไปขึ้นศาลดีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง
คุณจตุพรท้าทายบอกว่าทางคุณเศรษฐานั้นถ้ามีความมั่นใจ
ก็ขอให้ประกาศมาตรการออกมาให้ชัดเจนเป็นข้อนะครับ
แล้วก็เดินหน้าแจกเงินเพราะว่ามีคนรอเป็นล้าน
เสียงคัดค้านมีเพียงหลักร้อยแต่ว่าดูจากอาการยึกยักษ์ในสุดท้าย
อาจจะไม่ได้แจกตามที่หาเสียงเอาไว้แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความเห็นของทางคุณจตุพรพรหมพันธ์นะ นะครับ
ทั้งฝ่ายที่อยากจะเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
ก็เดี๋ยวรอ ยี่สิบสี่ ตุลาคมใช่ไหมคะที่จะมีการประชุม
แล้วก็น่าจะมีความชัดเจนเรื่องนี้ออกมามากขึ้น
เรื่องที่มาด้วยเรื่องขอบเขตในการแจกด้วย ครับ